ว่าเฮ้ยเจ้าเบ่าเนี่ยเพิ่งแต่งงานกับน้องสาวของเขา
เหตุใดจึงมาแต่งงานใหม่กับสาวคนนี้ได้ยังไงเนี่ย
เขาก็เลยงงว่านี่คุณดูนะฮะมันมีจริง
คือเรื่องของเรื่องมีการไปแชร์ภาพ
กันว่าเฮ้ยจะแต่งงานแต่ปรากฏว่าก่อนหน้านี้คนนี้เป็นคนประเทศญี่ปุ่น
ก็เพิ่งมีงานแต่งงานไปแล้วเหมือนกันเดี๋ยวนี้เขาก็เลยงงกันว่า
การแต่งงานเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยเขาก็เลยไปสัมภาษณ์ครับ
ขอใช้เป็นนามนามสมมุติแล้วกันมิ้วมิ้วเนี่ยเป็นภรรยาคนแรกเปิดใจว่า
หลังจากทราบเรื่องของสามีตัวเองเนี่ยไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นเนี่ย

หมายถึงว่างานแต่งงานครั้งนั้นเขายังไม่ได้เลิกลากันนะ
ก็คือเหมือนยังเป็น แฟนกันอยู่ ภรรยากันอยู่ ก็ยังอยู่อะ ถูก นะฮะ
ตนเองคบหาดูใจกับผู้ชายคนนี้ขอใช้คำว่านายเอแล้วกัน
ในเอเนี่ยนะครับสามีชาวญี่ปุ่นเนี่ยคบหาดูใจกันมาแล้วหนึ่งปี
เป็นสามีภรรยากันแล้วหนึ่งปีแต่งงานกันในปีสองพัน
จนกระทั่งตอนนี้ก็ยังคบหากันอยู่ใช้ชีวิตอยู่คู่กันมาเนี่ยสามปีแล้ว

ก็เท่ากับว่าคู่นั้นก็คือแต่งมาก่อนก็คืออาจจะไม่ได้อยู่ไม่ได้เจอกันบ้าง
อันนี้คือสามีภรรยาคนแรกแล้วตอนนี้ในระหว่างที่สามปีเนี่ยที่คบกันอยู่
เขาไปแต่งงานใหม่เขาพูดว่าทุกวันนี้ก็อยู่อยู่คอนโดด้วยกัน
ใช้ชีวิตเหมือนคู่ผัวเมียสามีภรรยาก็ปกตินั่นแหละ
แต่ตอนที่ตอนอยู่ที่ห้องเนี่ยเราจะแยกกันนอน
เพราะสามีเนี่ยเขาบอกว่าสามีเขาเนี่ยเวลาทำงานคนญี่ปุ่น
ก็เลยแยกห้องกันนอนหมายถึงว่าคอนโดเดียวกันแต่แยกห้องนอน

จริงเพราะว่าสามีเนี่ยเขาบอกว่าตนเองก็ใช้เวลาส่วนตัวกับเขานะฮะ
เพราะว่าเขาเนี่ยผู้ชายเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีโรคส่วนตัวสูง
ซึ่งตลอดระยะเวลาที่คบหาดูใจเนี่ยไม่เคยมีเรื่องผู้หญิงเลยเว้ยเม
ไม่เคยรู้สามปีที่อยู่กันไม่รู้เลย
แคะระคายเลยเพราะนายเอเนี่ยจะคนญี่ปุ่นเนี่ยจะบอกรักตนทุกวัน
แล้วเราเนี่ยก็จะเชื่อใจเขาตลอด เราก็เชื่อใจจนกระทั่งเมื่อช่วงต้นปีที่แล้วเว้ย
ช่วงโควิดระบาดใหม่เมื่อปีที่แล้วเขาบอกว่าเอาละโควิดระบาดเขาต้องขอกลับญี่ปุ่นก่อนละ
ช่วงโควิดระบาดเขาก็เลยบอกเดี๋ยวเขาขอกลับญี่ปุ่นก่อนแล้วเพราะว่า ถ้าปิดประเทศเนี่ยจะกลับไม่ได้ก็เลยจะขอกลับญี่ปุ่น
ซึ่งในฐานะภรรยาก็ต้องเข้าใจเนาะว่าสามีจะกลับญี่ปุ่นนะฮะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรระหว่างที่แยกกันอยู่เนี่ย สามีก็ยังโอนเงินมาให้นะ
โอนเงินค่าห้องมาให้ยังพูดคุยกันปกติ
จนกระทั่งเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาสามีกลับมาแล้วบอกว่าขอออกไปอยู่โรงแรม
ขอออกไปอยู่โรงแรมเพราะว่าได้โปรเจกต์งานใหญ่มา
ก็ขอย้ายออกขอไปโรงแรมดีกว่านะฮะขอเวลาส่วนตัวในการทำงาน
แล้วก็ขอให้เราเข้าใจเพราะว่างานนี้สำคัญมาก
ตอนแรกเราก็ทะเลาะกันใหญ่โตเนื่องจากตนคิดว่าสามีนอกใจ
แต่เขาปฏิเสธว่าเขาไม่เคยนอกใจเลยบอกว่าคิดดูผู้หญิงโดนบอกว่าไงรู้ป่ะ
เขารักคนเดียวเขาไม่เคยมีคนอื่น
แล้วก็บอกให้เราเชื่อใจอีกเราก็เชื่อแล้วก็ยอมให้เขาไปอยู่ออกไปอยู่โรงแรม
แล้วก็ออกมาเจอกันบ้างบางครั้งบางคราว
เขาบอกว่าหลังจากที่เขาไปอยู่ที่โรงแรมเนี่ยเขาก็ไม่ยอมบอกชื่อโรงแรมด้วยนะ
อ๋ อ ว่าไปอยู่โรงแรมอะไร เพราะว่ากลัวเราเนี่ยจะไปตาม
เราก็เลยถามว่าเขามีผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่าถ้ามีก็บอกได้เลย
เขาบอกว่าไม่มีอย่าคิดมากอย่าคิดมากตอนนั้นเราก็เลยปล่อยไป
จนตอนหลังเนี่ยมาบอกว่าเออขอให้เราสองคนกลับมาใช้ชีวิตเหมือนตอนเป็นแฟนกันได้ไหม
เหมือนตอนจีบกันใหม่ใหม่ว่ะเมเพราะว่าตอนนี้สถานะสามีภรรยามันไม่ตื่นเต้นอะไรแล้ว

เมียคนที่หนึ่งก็งงสิถามเขาก็บอกว่าเอออะไรตื่นเต้นอะไรไม่เข้าใจอะไรคือตื่นเต้นนะฮะ

เขาก็เลยแบบพีคยิ่งกว่าพีคก็เลยกลายเป็นเรื่องที่มันมีการถูกแชร์กันในโลกออนไลน์มากมาย
เนี่ยคนคนนี้นะฮะเขาก็บอกว่าเนี่ยพยายามโทรหายี่สิบกว่าสาย

ทำอะไรไม่ถูกคือโทรไปบอกแม่ก่อนเลยแม่ก็งงคือ
แต่พ่ออะเขาเขาเขาพ่อ

หรอกพ่อไม่เชื่อหรอกก็ยังเด็กทำไมถึงจะไม่รีบกลับมาหาลูก
มันต้องติดผู้หญิงใหม่คือแต่เชื่อใจเชื่อ
ใจเชื่อใจแฟนเก่าอะค่ะเชื่อใจมาก
เหมือนโทรกลับมา แต่เป็นน้องเป็นเสียงน้องผู้หญิงพูดว่า
แบบแต่งงานกันนานหรือยังเมื่อไหร่เคยมีลูกกันหรือยัง

ก็เลยบอกว่าไม่อยากคุยกับไม่อยากคุยกับอยากไม่อยากคุยกับผู้หญิง
อยากคุยกับเอาผู้ชายมาคุยได้ไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คุยค่ะเขาก็บอกว่าเขารักรักรักน้องเขาเขารัก
คนนี้เขาบอกอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนเขาแอดมาบอกว่าแบบเหมือนเจอกันเหมือนเจอกันเจอกันที่เที่ยวอะไร สักอย่างนี่แหละค่ะก็เลยเข้าเนี่ยแหละครับ
พูดแบบนี้เขาผู้ชายก็บอกว่าตอนนี้เขาอยากใช้ชีวิตอยู่กับ
คนที่เขาแต่งงานใหม่ เออเขารักคนนั้น อืม
ทางฝั่งของน้องผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่า
จริงแล้วก็คือตอนนี้ไม่คงไม่กลับไปแล้วล่ะ
แต่สิ่งที่ต้องการก็คือต้องการที่จะมาให้ต้องการให้มารับผิดชอบ
แล้วผู้ชายก็เหมือนกับหายไปเลยไม่ยอมจ่ายไม่ยอมให้อะไรเลยตรงนั้น
ที่สำคัญที่สุดเนี่ยตัวน้องผู้หญิงคนนี้เนี่ย

ทางฝั่งของ คนญี่ปุ่นคนนี้ เป็นทนาย
อ๋อ เขาก็เลยกังวลใจด้วยว่าเอ๊ะ

อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เคยจดทะเบียนสมรสร่วมกันเหมือนกับผู้ชายเองก็รู้อยู่แล้วว่า
อาจจะมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้น รวมถึง ในมุมของงานแต่งงาน
เท่าที่ผู้หญิงคนนี้เข้าไปดูในรูปก็ยืนยันว่ามันคล้ายๆกับสิ่งที่เธอโดน
ก็คือมีแค่ตัวเธอเองมีเพื่อนอีกสองสามคนไม่มีแขกเหลืออะไรเลย
เพราะว่าทางฝั่งผู้ชายก็เหมือนแบบจะใช้วิธีแบบนี้หลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่า
ครั้งต่อไปผู้ชายคนนี้จะไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีกหรือเปล่า
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องแปลกว่าเฮ้ยมันง่ายดีเนอะ

เขาก็เลยมีการพูดถึงกันในโลกโซเชียลกันเยอะพอสมควรไงวันนี้

น้องผู้หญิงเขาต้องงงอยู่ดีไปเห็นภาพว่า

บอกมืดแปดด้านเลยเขาก็หลับตาไม่ลงเขาก็พูดนะ